เล็กเรนเดลค่ะเห็นบอกว่ามีสาวข้างกายคนใหม่แล้วเหมือนกันนะคะ
หัวใจตอนนี้ไม่เหงาแล้วค่ะ
มีมานะคะบอกว่า
เล็กเรนเดลตอนนี้มีสาวคุยด้วยแล้วนะคะ

และเธอคนนั้นเป็นใครนะคะเดี๋ยวไปฟังหนุ่มอเล็กบอกกันเลยค่ะ

แสดงว่าก็มีคุยอยู่ใช่ไหมคะตามมี

นอกก็เราก็รู้สึกว่า
เราเราอยากมีอะไรเงียบแล้ว
เราอยากแบบว่าเราโอเคกับการอยู่เงียบ
ยิ่งเงียบเท่าไหร่คนก็ยิ่งอยากรู้มากเท่านั้นนะคะ

ส่วนเรื่องงานเพื่อสังคมกิจกรรมอนุรักษ์สัตว์ป่า

แต่ว่ายังไม่มีแพลนอำลาวงการอย่างที่หลายคนบอก
บอกว่าเห็นอเล็กอินกับเรื่องป่าเขาลำเนาไพร
จะไปอยู่ในป่าในดงหรือเปล่ายังนะคะยังมีงานแสดงอยู่นะคะแล้วก็ทำโครงการต่างอย่างที่หลายคน
เรายังทำอยู่ กี่เปอร์เซ็นต์ ก็จริงวงการก็มากกว่าอยู่ดีก็ยัง หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี
เพราะว่าผมมองว่าตรงในพาร์ทของการ
คือผมมาเปิดองค์กรแต่ว่าตอนนี้ก็มี
มีทีมมีอะไรที่ลันของมันได้
เราก็ให้ความสำคัญกับการเล่นละครมากกว่านี้

เราก็อายุยี่สิบแปดเราก็ยังเชื่อว่า

อายุยี่สิบแปดเองนะคะก็ยังมีอีกบทบาทหลายบทบาทเลย